จากเหตุการณ์ที่มีชายชุดดำนะคะเข้าไปล็อกคอ
แล้วก็ลากสาวพนักงานร้านสะดวกซื้อออกมา
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่พื้นที่จังหวัดลบบุรี
แม่ของผู้เสียหายที่ถูกลากออกไปจากร้าน
เขาบอกว่ามารับมาส่งลูกด้วยตัวเองทุกวันเลย

ซึ่งเคยมาติดพันธุ์ลูกสาวอยู่ตามคลิปเหตุการณ์นี้นะคะ

เพราะหายไป สามถึงสี่ วันแล้ว

และทางตำรวจก็ยังไม่รู้ว่า
หญิงสาวคนนี้มีชะตาชีวิตเป็นอย่างไร
แต่เบื้องต้นตำรวจรู้ตัวคนร้ายแล้ว
อยู่ระหว่างการติดตามจับกลุ่ม

รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเรียกประชุม
และติดตามคดีนี้อย่างใกล้ชิดใกล้ชิด

และสั่งการให้ชุดสืบสวนตรวจสอบเส้นทางการหลบหนีของคนร้าย
ทราบว่าคนร้ายแน่ใจแล้วนะคะคือนายสุภสิทธิ์หรือหม่องอ้นเพ็ง
หลังจากเกิดเหตุคนร้ายขับรถวนเวียนอยู่ในจังหวัดลบบุรี
ก่อนที่จะขับหลบหนีไปทางจังหวัดเพชรชบูรณ์ค่ะ
พาตัวและพาตัวจากเซเว่นเนี่ยนะครับก็ขับรถวนเวียนอยู่ในจังหวัดลพบุรี
แล้วก็ออกไปทาง เพชรบูรณ์นะครับ
ขณะนี้ติดตามได้แล้วครับว่ารถคันที่ก่อเหตุนั้นคือ
หมายเลขทะเบียนกพหกเจ็ดหนึ่งลพบุรีนะครับ
เป็นรถยนต์สีขาวนะครับ ยี่ห้อโตโยต้ารุ่น วีออส นะครับ
เสร็จแล้วกลุ่มคนผู้ก่อเหตุก็คือคนนี้นะครับ ก็คือนายหม่องนะครับ
ผู้ที่เสียหายก็คือนางสาวสิริธาดาคือท่านนี้นะครับ
ก็อยากจะขอประชาสัมพันธ์นะครับไปถึงพี่น้องประชาชนด้วยนะครับว่า
ในกรณีที่ไปง้อสาวแล้วสาวก็ยังไม่คืนดีนั้น อย่าได้ใช้ความรุนแรงครับ
คนที่เป็นห่วงเหตุการณ์นี้มากที่สุดก็คือแม่ของผู้เสียหายนะครับ
บอกว่าตอนนี้ยังไม่ได้ข่าวเกี่ยวกับลูกเลยหลายวันผ่านไปแล้ว
อยากให้ในหม่องผู้ที่ก่อเหตุพาลูกสาวคืนสู่อ้อมอก
เรื่องใหญ่จะได้กลายเป็นเรื่องเล็กและเป็นห่วงลูกมากค่ะ
เนื่องจากบอกว่าลูกสาวมีโรคประจำตัวก็คือโรคภูมิแพ้
ไม่รู้จะเป็นตายร้ายดีอย่างไรแม่ดูแลด้วยตัวเองมาตลอดไปรับไปส่ง
ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้ขึ้นนะคะ